ช่วงนี้นะคะชัดข่าวเที่ยงจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดๆกันนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่มีคนร้ายลักษณะคล้ายกับชาวจีนที่มีมากกว่า สาม คนนะคะ
ขณะเกิดเหตุเจ้าของร้านมีการต่อสู้ขัดขืนด้วยนะคะทำให้คนร้ายนั้นบาดเจ็บไปสองคนนะคะ
และหลบหนีขออภัยนะคะบาดเจ็บไปสามคนหลบหนีไปได้อีกหนึ่งคนนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะจากคุณพลอยสจีฤทธิสินค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะรายงานสดจากจุดเกิดเหตุค่ะ
เชิญค่ะ คุณพลอยสจีคะ คิวครับ เชิญครับ เชิญค่ะ
เกิดเหตุคนร้ายสี่คนนะคะบุกเข้าปล้นร้านปืนค่ะที่บริเวณย่านวังบุรพานะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะตำรวจได้ลงพื้นที่นะคะเพื่อที่จะตรวจสอบหลักฐานเบื้องต้นค่ะ
ขณะที่อีกด้านหนึ่งนะคะได้มีการปิดล้อมคนร้าย

ที่ร้านจำหน่ายอาวุธปืนอินเตอร์อาร์มหลังห้างนีโอสยาม
ใกล้แยกวังบุรพาที่เกิดเหตุนะคะได้พบผู้บาดเจ็บทั้งหมดห้าราย
โดยสองรายเป็นเจ้าของร้านและลูกจ้างอีกส่วนอีกสามราย
เข้ามาคือผู้ที่เข้ามาก่อเหตุ
ลักษณะเบื้องต้นพบหลักฐานว่ามีกระเป๋าเป้ สองถึงสาม ใบ
มีอาวุธ ปืนมีดไขควงพวงกุญแจวิทยุสื่อสาร
ซึ่งขณะนี้นะคะ พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ได้เพื่อเข้าตรวจสอบหลักฐานและร้าน ขายอาวุธปืน
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
กำลัง จะเดินทางมายังที่เกิดเหตุค่ะ
ขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
กำลังจะเข้าไปบริเวณร้าน ที่เกิดเหตุ

สำหรับเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบ นาฬิกาที่ผ่านมานี่เอง
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกปล้นร้านปืนบริเวณสามแยก

ใช่ค่ะก็เป็นย่านที่ขายร้านปืนนะคะ

ร้านขายปืนนะคะคนร้ายเป็นชายสามคนค่ะ
ที่บอกว่าเบื้องต้นน่าจะเป็นชาวจีนเพราะว่าการพูดคุยใช้ภาษาจีน
ใช่พูดภาษาจีนนะฮะแต่ว่าตำรวจก็ไม่พบเอกสารติดตัว
ขณะที่การตรวจสอบกระเป๋าสะพายก็พบมีทั้งอาวุธมืดมีดมีดนะฮะ
อาวุธปืนไขควงพวงกุญแจแล้วก็วิทยุสื่อสารด้วย
ซึ่งตำรวจก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะใช้กระบวนการ
ในการเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีในการปล้นปืนครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ส่วนร้านชื่อร้านอินเตอร์อาร์มนะคะ
และสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะคะมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
รวมห้าคนด้วยกันนะคะแบ่งเป็นกลุ่มของคนร้ายในสามคน
แต่ว่ามามากกว่า สาม คนนะคะ ตอนนี้ตำรวจกำลังปิดล้อม หนึ่ง คน
เจ้าของร้านอีกสองคนค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยปเต็กตึงได้นำตัว
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลกลางไปแล้วหนึ่งคน
สิริราชปิยะมหาการุณสามคน
และอีกหนึ่งคนกำลังปฐมพยาบาลในที่เกิดเหตุค่ะ ครับ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่นะครับยังคงที่จะตามหาคนร้าย
ที่เชื่อว่ามีมากกว่าสามคน

ก็เลยเป็นบรรยากาศสดที่ตอนนี้ทีมข่าวของเรา

ก็เราได้เห็นภาพกันสดตรงนี้นะฮะ